อนุญาตพูดถึงเรื่องของตัวเลขผู้ติดเชื้อรายใหม่

งั้นเดี๋ยวคนสมุทรสาครจะตกใจนะคะ
เดี๋ยวขอดูกราฟิกนะคะห้าอันดับจังหวัด
ที่ผู้ติดเชื้อโควิดสูงสุดเนี่ยนะคะของวันนี้เนี่ย
คุณผู้ชมอันดับหนึ่งกรุงเทพเนี่ย สี่พันหกร้อย นะคะ
สมุทรปราการเนี่ย หนึ่งพันสองร้อยยี่สิบ
ให้ดูที่ชนบุรีกับสมุทรสาครค่ะ
นี่อันนี้ถูกต้องแล้วนะคะชนบุรีอยู่ที่ หนึ่งพันหกสิบสี่ ราย
แล้วก็สมุทรสาครอยู่ที่ แปดร้อยเก้าสิบสี่ รายนะคะ
รวมถึงนนทบุรี ห้าร้อยแปดสิบหก รายค่ะ
ส่วนเรื่องของสอบคอชุดใหญ่ประชุมกันคลายล็อกเกี่ยวกับภาคธุรกิจ
เดี๋ยวรอติดตามนะฮะเขาบอกวันนี้แถลงช้าหน่อย

แต่บอกวันนี้ขอเลื่อนแถลงเป็นบ่ายโมงครึ่งนะครับ
คุณผู้ชมฮะเรื่องของภาคธุรกิจเรื่องของเศรษฐกิจของประเทศนะ
ถ้าคุณผู้ชมอยากจะได้รับทราบข้อมูลเพิ่มเติม
เกี่ยวกับการที่ทางผู้ว่าการแบงค์ชาติ อยากจะบอกรัฐบาลไทย
ว่าสิ่งที่รัฐบาลไทยต้องทำมีอะไรบ้าง
นี่ เก้า ข้อเกี่ยวกับปัญหาเศรษฐกิจที่ผู้ว่าการแบงค์ชาติอยากจะบอก
คุณผู้ชมลองเข้าไปอ่านดูในนี้ครับ
นี่ไปอ่านเรื่องนี้นะคุณนะเก้าข้อเกี่ยวกับปัญหาเศรษฐกิจ
เขาบอกว่าตอนนี้มีเรื่องของหลุมรายได้และเรื่องของคนตกงานจำนวนมากนะครับ
ทำให้ระบบเศรษฐกิจไทยปี หกสาม หกสี่ พัง
รายได้จากการจ้างงานหายไป หนึ่งพันแปดร้อย ล้านบาท ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ
รายได้จากการจ้างงานจะหายไปอีกราว แปดแสนล้านบาท
ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จะเกิดหลุมรายได้มีขนาดใหญ่มาก
ขนาดถึง สองพันหกร้อย ล้านบาท คุณผู้ชมฮะ อ่า อันนี้ อ้อ ขออภัย
ล้าน สองล้านล้านบาทถูกแล้ว

ล้านบาทน่ากลัวไหมคุณตัวเลขแบบนี้
เขาบอกโอ้โหระบบเศรษฐกิจไทยปีหกสามปีหกสี่พังเลยนะฮะ
และมีตัวเลขคนว่างงานเนี่ย สามล้านสี่แสนคนภายในปี หกสี่
แรงงานย้ายถิ่นกลับภูมิลำเนามีถึงหนึ่งล้านหกแสนคน
แล้วก็ผู้ว่าการแบงค์ชาติบอกว่าต้องควบคุมเรื่องการใช้จ่ายภาครัฐที่ควรจะเป็น
แล้วก็งบประมาณที่ต้องมุ่งช่วยเหลือเยียวยาประชาชนให้ทันเหตุการณ์ด้วย
อันนี้เป็นประเด็นแรกแล้วในไทยรัฐพลัสที่เขาเจาะเรื่องนี้มานะครับ
ใช่ค่ะอีกประเด็นหนึ่งดิฉันสนใจเหลือเกินค่ะเกี่ยวกับเรื่องกรุงเทพแซนด์บ็อกซ์
นี่คือกรุงเทพแซนด์บ็อกซ์เนี่ยนะคะก็คือหนึ่งในโมเดลทดลองที่จะเปิดเมืองปลอดภัย
ภาคเอกชนเขาจะเตรียมเสนอกับภาครัฐในการผ่อนคลาย
ผู้ประกอบการสามารถกลับมาทำธุรกิจได้
ทีนี้พอธุรกิจมันเดินเศรษฐกิจมันก็ต้องเดินหน้าต่อ
และแน่นอนเราก็เปิดประเทศได้แต่คุณผู้ชมคะอาจจะมีการลองกับ
กลุ่มค้าปลีกที่เขามีความพร้อมรวมถึงคนที่ฉีดวัคซีนผ่านทาง
ไทยร่วมใจแล้วเขาก็เชื่อมระบบหมอพร้อมแล้ว
หลังจากนั้นเนี่ยค่อยขยายไปที่กลุ่มอื่นๆแต่ทีนี้ภาพมันอาจจะยังไม่ชัดเจนใช่ไหม
คำถามที่หลายคนถามมาเลยว่ามันจะเป็นไปได้ไหม
ไม่ว่าจะเป็นข้อมูลผู้ติดเชื้อรายวันของในกรุงเทพมหานคร
รวมถึงข้อมูลผู้ฉีดวัคซีนไปแล้วเข็มหนึ่งเท่าไหร่เข็มสองเท่าไหร่
โอ้โหเรื่องดีเยอะเลยนะคุณเขาเจาะลึกแบบลึกจริงนะฮะ